ว่าไม่ควรที่จะเล่นการพนันฟุตบอลแบบนี้

แนะนำว่าส่งปรายศนียบัตร
ทายผลกับไทยรัฐดีกว่านะคะ
เป็นการทายผลแชมป์ยูโร สองพันสิบหก นั่นเอง
ทีนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดู

ทายผลถูกนะคะตั้งแต่ปี
สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยฟุตบอลโลก ใช่ ย้อนหลังไปหน่อยเออ
ค่ะ แล้วก็ร่วมทายผลกับไทยรัฐ

คราวนั้นได้รางวัลไปแล้ว สิบ ล้าน

แต่ว่าคราวนี้ค่ะเขาบอกแล้วว่า
เตรียมซื้อปรายศนียบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ฉบับเพื่อที่จะส่งทายผลกับไทยรัฐนั่นเอง
ส่วนบรรยากาศที่ปรายศนีย์พระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็มีการจัดกิจกรรมอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ ครับคุณ
เอาบรรยากาศเอาสีสันมาให้คุณผู้ชมได้ดูแบบนี้นะคะ
นายวันชัยแย้มสวนหัวหน้าแผนกลูกค้าธุรกิจ
ไปรษณีย์พระนครศรีอยุธยาก็เปิดกิจกรรมค่ะ
เชียร์บอลสุดมันส่งปรายศนียบัตรลุ้นแชมป์รับโชค
มีพนักงานปรายศนีย์ที่โอ้โหต้องแปลงร่าง
ใส่ชุดกีฬาออกมาร้องเพลงออกมาเต้นออกมาสร้างสีสัน
เพราะว่าการทำแบบนี้นี่แหละ
ทำให้ยอดขายปรายศนียบัตรทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
นี่แหละค่ะก็ที่ปรายศนีย์พระนครศรีอยุธยา
ก็เป็นการเพิ่มเขาเรียกว่ากลยุทธ์การขาย
ถ้าเกิดว่าซื้อปรายศนียบัตร สองร้อย ใบเนี่ยนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ ห้าร้อย ใบได้ไปเลยลูกฟุตบอลหนึ่งลูก
แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ หนึ่งพัน ใบรับไปเลยเสื้อหนึ่งตัว

และ สี่พัน ใบได้รับตู้จดหมายค่ะ

แถมที่สำคัญใครที่ซื้อครบ หนึ่งร้อย ใบนะคุณ
พิมพ์ชื่อให้ฟรีไม่ต้องเมื่อยมือเขียนไง

อันนี้เขาเอาไว้โชว์ใจเย็น

ที่นำขบวนรถยนต์รถจักรยานยนต์ติดป้าย

มาร่วมลุ้นทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก
ขี่ไปตามถนนสายต่างนะคุณผู้ชม

เป็นการสร้างสีสันมากเลยนะคะ

ซื้อปรายศนียบัตรหนึ่งร้อยใบได้คูปองหนึ่งใบ
เขียนชื่อที่อยู่แล้วลุ้นโชคเป็นการภายใน
เฉพาะที่ปรัชนีหนองคายจัดไว้นะคะ

คือเครื่องเสียงโฮมเทียเตอร์
แล้วก็รางวัลอื่นก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า

อันนี้นี่คือเป็นเหมือนกับเป็นโชคสองชั้นเลยนะคะครับ

ที่ปรายศนีย์คลองหลวงปฐุมธานีนั่นเอง

ผู้โชคดีจากการทายผลฟุตบอลโลกปี สองพัน
ได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาทไปคราวนั้น
คุณผ่านมาสองปีนี่คือพี่เขาใช้เงินหมดหรือยัง
สิบ ล้านนี่ได้ เงินเยอะกว่าการพนันอีกนะครับ เออ

เพราะเขาทายกันแบบถูกต้องตามกฎหมายนะ

พี่สมหมายเนี่ยมาซื้อปริศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพัน
พี่สมหมายบอกว่าคราวนี้ลงทุน ห้าร้อย ใบ

เผื่อว่าโชคหรือว่าดวงจะเข้าข้างอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงพี่สมหมายบอกด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ทำให้ครอบครัวมีความสุขสุขสิ
มานั่งล้อมวงแล้วเขียนชื่อเขียนที่อยู่กันแบบนี้นะคะ
แล้วก็มาเชียร์บอลกันอย่างสนุกฮะ ใช่
แต่ถ้าพี่เขาเยอะเขาใช้บริการปรายศนีย์ก็ได้นะ
ใช่ บอกว่าก็เลยปีนี้เนี่ยรีบมาซื้อไปรษณียบัตร อืม

ส่วนเงินรางวัลสิบล้านบาทที่ได้เนี่ย
ก็ใช้หนี้แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ยามขาดแคลน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงทำงานเป็นช่างแอร์เหมือนเดิม

ส่วนใครเชียร์ใครเนี่ยก็บอกมาได้นะฮะ
ในไลน์คุณผู้ชมส่งมาบางท่านบอกว่าเชียร์เยอรมัน
เพราะว่ามีสไตล์ลีลาเหมือนกับทีมไทยนะฮะ
แต่ว่ารักใครชอบใครเชียร์ทีมนั้นมา
แต่ว่าขอย้ำเรื่องของการดูบอลนิดหนึ่งนะครับ
เมื่อวานกรมสุขภาพจิตเขาออกมาบอกแบบนี้
ว่าการเล่นพนันฟุตบอล
เสมือนว่าทำให้คนติดยาเสพติดได้

การพนันทำให้เด็กเข้าไปติดเหล้าได้ถึงห้าเท่า

นำพาไปติดบุหรี่ได้ถึงหกเท่า

แล้วก็ก่อเหตุใช้อาวุธรุนแรงได้ถึง หก เท่าเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะมีโอกาสซึมเศร้าและฆ่าตัวตายได้ถึง สี่ เท่ากว่าปกติ

จะทำให้เหมือนเสพยาเสพติด
เพราะว่าลักษณะของสมองจะมีการเปลี่ยนแปลง
เขาบอกว่าพญาธิสมอมีความเปลี่ยนแปลง

แล้วก็ต้องมานั่งเลิกกันเหมือนกันบำบัดยาเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นสายด่วนกรมสุขภาพจิตเลิกพนัน

ชื่อว่าสายด่วนกรมสุขภาพจิตเพื่อการเลิกพนัน

อย่าดื่มเหล้ามากเวลาเชียร์บอลกันนะฮะ
อย่าดื่มเครื่องดื่มหวานบางคนกินขนมจุบจิบอ้วนได้อีก

นอนดึกอีกแล้วไม่ได้ออกกำลังกายตื่นไม่ไหวอีกนะฮะ